เดี๋ยวมาดูกระบะคันนี้กันบ้างค่ะคุณผู้ชมขับมาทางตรงอยู่ดี
สภาพรถอะพร้อมนะแต่สภาพคนไม่พร้อมค่ะ
สุดท้ายเขาเกิดอาการวูบหลับในโอ้โหรถกระบะนี่คือพุ่งข้ามเกาะกลางถนน
แล้วไปชนสนั่นกับรถยนต์ฝั่งตรงข้ามลองดูนาทีเกิดเหตุหน่อย
แกะแดง
เพื่อช่วยชีวิตคนขับรถยนต์ที่ถูกพุ่งชนนะคะ
คือแบบพยายามที่จะยื้อชีวิตสุดความสามารถเนี่ยพระมาโปรดด้วย
พระก็มาร่วมช่วยชีวิตเหมือนกันร่วมกับกู้ภัยอาสาสมัคร

พลเมืองดีร่วมกันช่วยเหลือทั้งหมดเลยนะคะ
แต่สุดท้ายก็มีคนสังเวยชีวิตให้กับอุบัติเหตุครั้งนี้สองศพด้วยกัน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนสายทุ่งสงร่อนพิบูลค่ะ
ในพื้นที่หมู่สิบสองบ้านม่วงงาม
อำเภอร่อนพิบูรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช

กู้ภัยได้รับแจ้งก็เข้าไปช่วยเหลือแบบนี้สภาพรถคือพังยับเยินเสียหายทั้งหมด
เขาก็มีการใช้อุปกรณ์ตัดถ่างนะคะมางัดซากรถยนต์สีขาวคันนี้ค่ะ
เพื่อที่จะช่วยชีวิตคนขับที่อยู่ด้านในเหมือนติดแล้วก็บาดเจ็บอยู่ในซากรถ
เขาเป็นคนขับรถนะคะชื่อว่านายอมรินพงทองเมืองวัยสี่สิบปี
ส่วนคนนั่งข้างกับเขาเนี่ยเป็นแบบเพื่อนที่มาด้วยกันนั่นแหละค่ะ
คือนายเรวัตรัฐ วัยสี่สิบปีติดอยู่ซากรถนายด้านในเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการตัดทางออกมาส่วนรถอีกคันที่โดนพุ่งชน
ก็สภาพยับเยินเสียหายเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ตัวนายอมรินทร์นะคะคุณผู้ชม
ที่เป็นคนขับรถยนต์เนี่ยเขาเป็นช่างมีอาชีพเป็นช่างอยู่ที่โรงพยาบาลร่อนพิบูลนะคะ
สภาพบาดแผลตามร่างกายทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นบาดแผลฉีกขาดที่บริเวณหน้าอกแขนขาผิดรูป
ไม่รู้สึกตัวส่วนเพื่อนที่นั่งมาด้วยก็มีอาการบาดเจ็บทั่วร่างกายเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลทั้งคู่แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตลงพร้อมกัน สองศพนะคะครับ
ทีนี้ด้านของตำรวจสภ.ร่อนพิบูลค่ะได้มีการตรวจสอบรถกระบะสีบรอนเงินคันที่เกิดเหตุ
ปรากฏว่าเหมือนกับมีหลักฐานแล้วก็มีร่องรอยที่เขาขับมาแล้วพุ่งข้ามเลน
มาชนเกยกับรถเก๋งอยู่สภาพแบบนี้ค่ะโอ้โหชาวบ้านแถวนั้นก็ตกอกตกใจนะคะ
ส่วนคนขับรถเก๋งที่ถูกพุ่งชนนั้น คือนายธนกฤษวัย สามสิบ ปีเขาก็บาดเจ็บสาหัส
มีบาดแผลตามร่างกายแน่นหน้าอกค่ะปวดหลังอาการยังไม่ดีนัก
เจ้าหน้าที่ก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลร่อนพิบูลทันที ทีนี้เบื้องต้นจากการสอบถามตัวนายธนกฤษเนี่ยแหละค่ะ
ทราบว่าเหมือนวันนั้นเนี่ยเขาขับรถมาจากตัวเมืองนครศรีธรรมราชกำลังจะกลับบ้านขับรถเก๋งมานะ
กำลังขับรถมาดีดีค่ะคุณผู้ชมคือเหมือนเขาขับรถกระบะขออภัยค่ะ
นายธนกิจนะคะขับรถกระบะมาปรากฏว่าขับมาตามถนนอยู่ดีๆแล้วเกิดอาการวูบหลับ
รู้สึกตัวอีกทีคือกระบะก็เสียหลักพุ่งข้ามเลนไปชนกับรถที่อยู่ฝั่งตรงข้ามแล้ว
ทีนี้เบื้องต้นมีรายงานว่าฝากฝั่งของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะที่ขับรถยนต์มาอีกคันเนี่ย
คือเหมือนเขากำลังเดินทางอยู่เลนฝั่งตรงข้ามเพื่อที่จะเข้าตัวเมือง
รถเก๋งจะเข้าตัวเมืองกระบะเนี่ยมุ่งหน้าออกจากตัวเมืองนครศรีธรรมราช
กระทั่งเกิดอุบัติเหตุดังกล่าวนี้ขึ้นแหละนะคะเห็นบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลด้วย
คนตายเนี่ยนายอมรินเนี่ยมีอัธยาศัยดีเป็นที่รักใคร่ของแพทย์พยาบาลที่โรงพยาบาลนะคะ
เห็นบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลแล้วก็สำนักงานสาธารณสุขด้วย
อย่างไรก็ตามต้นสายปลายเหตุจะเกิดอะไรขึ้นเจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการรอสอบปากคำคนเจ็บ
ฝากฝั่งของรถกระบะอีกครั้งหนึ่งแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุอีกครั้งค่ะ แสดงความเสียใจด้วยนะครับ